ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งเขาเอามีดไปไล่ฟันชาวบ้าน
บอกว่ามีคนไปทับไปทำรถเขาพังก่อน

ใช่ค่ะแล้วดูสิคือถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้น
แกว่งอีโต้ไปมาขนาดคนถ่ายคลิป
เหมือนกับกำลังจะโดนอีโต้แบบยกอีโต้ใส่เหมือนกันนะ
ไปฟันเขานะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านคำน้อย
หมู่ที่ห้าตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
วัยรุ่นสี่คนห้าคนนี่แหละเดินถือไม้มีดอิโต้เอะอะโวยวาย
อ้างบอกว่าเนี่ยนะมีคนไปทำรถจักรยานยนต์ของเขาพัง
หาคนรับผิดชอบอันนี้คือวิธีการหาคนรับผิดชอบนะ
เอามีดเอาไม้ไปไล่ฟันเขาเนี่ยนะฮะ
ในคลิปก็มีชาวบ้านหลายสิบคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุก็ยืนดูอยู่ห่าง
ส่งเสียงเข้าไปเจรจาใจเย็นเย็นไม่มีใครไปยุ่งกับรถของของคุณหรอกนะฮะ
แต่กลุ่มชายกลุ่มนี้ไม่สนใจครับสักพักหนึ่งมีการเข้าไปทำร้ายผู้ชายเสื้อสีส้ม
โดยชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์ของแก๊งนี้เลย
แต่อีกฝ่ายไม่สนใจไม่ฟังรุมทำร้ายชายเสื้อส้มจนซุดตัวกับพื้น
แล้วก็คือชายเสื้อส้มต้องยกมือไหว้แล้วบอกว่าไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ทำนะครับ
ในคลิปก็มีชาวบ้านเข้าไปช่วยโดยพยายามจับศีรษะของชายคนดังกล่าวแล้วก็ตะโกนให้เรียกรถพยาบาล
พาไปรักษาเพราะว่าเหมือนโดนเข้าไปแล้วก็ศีรษะแตกนะครับ
คลิปนี้ถูกแชร์ในโซเชียลเยอะมากเป็นคลิปจากกู้ภัยสว่างคุณธรรมนะครับ
มีข้อความระบุว่าไม่ต้องมีงานแล้วพวกอันตภัณฑ์ก็เก่งในทุกที่
ดื่มสุราแล้วเมาคนบ้านเดียวกันก็จะตี
หนักหน่อยบุกเข้าไปทำร้ายพร้อมกับใส่แฮสแท็กชัยภูมิส่งประกวดนะครับ
เรื่องนี้ก็มีหลายคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าช่วงของสงกรานก็เป็นวันที่ครอบครัวต้องอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่ควรจะมาทำแบบนี้ไม่สมควรจะมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา
ขณะที่บางคนก็บอกว่าคนถ้าเห็นคนเมาถือมีดถือปืนด้วย
ถ้าทางแข็งกล้าวควรพาตัวเองออกจากจุดนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ
จากนั้นทีมข่าวเราก็เดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ต่อไป
รวมถึงอาการของชายคนเจ็บที่เสื้อสีส้มที่ถูกทำร้ายด้วยนะครับ
สุดท้ายมันก็เป็นเพราะเรื่องของเมาสุราด้วยแหละ
กินเหล้าเข้าไปคึกขนองแล้วก็ก่อเหตุขึ้นมานะครับ